ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก็คือเอาไฟเซอร์ฉีดเข้าไปเป็นบูสเตอร์โดส
มีคุณหมอท่านหนึ่งก็คือคุณหมอนิธิเองท่านก็ออกไปโพสต์ในเฟซบุ๊กก็กลายเป็นดราม่า
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นที่คุณหมอโพสต์เนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นหมอคนนึง
กรณีที่เห็นว่าหมอพยาบาลได้ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วยังติดเชื้อกันมากถือว่าเป็นเรื่องปกติ
เหมือนกันทุกชาติเพราะหมอพยาบาลเป็นด่านหน้าที่ต้องเสี่ยงรับเชื้อมากกว่าคนทั่วไป
แล้วจะดูเห็นแก่ตัวที่คนกลุ่มนี้จะได้ฉีดวัคซีนเข็มที่๓
ทั้งที่คนส่วนใหญ่ในประเทศยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสักเข็มอีก
ทั้งยังไม่มีประเทศไหนในโลกที่แนะนำให้ฉีดกระตุ้นด้วยเข็มที่สาม
และถ้านำวัคซีนส่วนนี้ไปฉีดให้กับคนไทย
ก็จะมีคนไทยได้วัคซีนเพิ่มขึ้น สามแสนห้าหมื่น คน
หมายถึงช่วยชีวิตคนที่จะตายเพราะโควิดได้ สามถึงสี่พัน คนทีเดียว

ดังนั้นการที่หมอพยาบาลไปฉีดเข็มสามเท่ากับประชาสัมพันธ์และสร้างความเชื่อ
คิวคนที่จะได้รับวัคซีนหลักเพื่อต้องการฉีดเข็มที่สาม

หากถ้าใครจะได้รับการกระตุ้นเข็มที่สามควรต้องอยู่ในการศึกษาวิจัยที่เป็นระบบเท่านั้น
เช่นนั้นท่านเห็นแก่ตัวเห็นแก่พวกเกินไปครับ
คุณหมอนิธิแล้วก็ติดแฮสแท็กนะเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
แฮสแท็กอย่าเห็นแก่ตัว
แต่คือคำนี้แฮชแท็กนี้มันก็เลยกลายทำให้เป็นกระแสแรงนะ แรงมาก
แรงมากนะฮะโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เห็นโพสต์ของคุณหมอเองก็
โอ้โหมันกลายเป็นการที่วิพากษ์วิจารณ์มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะฮะ
มีบุคลากรทางการแพทย์หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น
หนึ่งในนั้นคือคุณหมอรังสฤษกาญจนวนิชนะฮะที่มีความเห็นแตกต่างไป
เขาบอกว่าอันนี้ขออนุญาตหยิบยกข้อความนี้มา
ว่าพี่นิธิที่เคารพครับขออนุญาตไม่เห็นด้วย
ท่ามกลางความขาดแคลนวัคซีนนี้ผมเองก็รู้สึกผิดที่จะขอฉีดกระตุ้นเข็มที่สามตอนนี้
เพราะหมอโรคหัวใจอย่างผมกับพี่เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงสุด
แต่สำหรับน้องแพทย์พยาบาลผู้ช่วยจนไปถึงแม่บ้านคนเก็บขยะใน
เขาหมายถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะที่ต้องไปสัมผัสคนไข้โดยตรงอย่างใกล้ชิด
ผมเห็นว่าการกระตุ้นเข็มที่สามมันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง
ในสถานการณ์ที่มีเชื้อกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ระบาดหลักในตอนนี้
อย่างไรก็ตามเราควรสนับสนุนให้ประชาชนรับวัคซีนที่รัฐจัดหาให้โดยที่ไม่รีรอ
แต่ต้องยอมรับข้อจำกัดของวัคซีนเชื้อตายสำหรับเป้าหมายการติดตามสภาพความเป็นจริง
ก็กลายเป็นว่าคือโอเคล่ะหลายคนบอกว่ามันก็ควรจะให้ประชาชนได้วัคซีนที่เร็วที่สุดเหมือนกัน
แต่ก็มองว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง
ควรจะได้บูสเตอร์โดสคือโดสที่สาม
สร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มไปอีกควบคู่กันไป
ใช่คือคนมองว่าแบบหน้าด่านถ้าสมมุติเกิดว่าหมอติด
แล้วคนอื่นหมอหมอคนอื่นอาจจะต้องกักตัวด้วย
มันก็สูญเสียกำลังพลที่จะต้องรักษาผู้ป่วยโควิดตรงนี้ไป ใช่
พอเป็นดราม่าไปคุณหมอนิธิเองก็ออกมาโพสต์
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาบอกว่าก็มีหมอพยาบาลไม่พอใจ
กับคำว่าเห็นแก่ตัวต้องกราบขอโทษ
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะดูแคลนใคร
อันนี้ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้
นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วถึงนะครับ